ติดตามกันต่อสำหรับคดีเหตุกราดยิงปล้นร้านทองที่ห้างโรบินสันลพบุรีนะคะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นแล้ว
ทั้งผบตรเอยรองพบตรก็ลงพื้นที่ไปที่ห้างอีกครั้งหนึ่ง
มีพลเมืองดีให้ข้อมูลมาค่ะว่า
เขาจำได้ว่าคนร้ายเนี่ยนะก่อนก่อเหตุเนี่ยเข้ามาดูลาดเหลาแล้วรอบนึง
โดยมานั่งจิบกาแฟแล้วก็มองร้านทองว่าเออลักษณะเป็นอะไรยังไงแบบไหน
เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กัน
ร้านกาแฟนี้มันอยู่ตรงไหนลักษณะอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณทัศนัยโค้ดทอง
มีรายงานมาจากห้างโรบินสันลบบุรีเชิญค่ะ
ครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมกลับมาติดตามบรรยากาศสดณจุดเกิดเหตุนะฮะที่โรบินสันลพบุรีอีกครั้งหนึ่ง
เหตุผลที่เราต้องกลับมาที่จุดเกิดเหตุคุณผู้ชมเรามีข้อมูลอีกหนึ่งชุดนะฮะ
เป็นเบาะแสสำคัญซึ่งเราได้จากพลเมืองดีครับที่ไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับว่า
คนร้ายที่เข้าไปป้นทองมาอยู่ที่ร้านกาแฟ
เดินกระเพกกระเพกเหมือนกันกับบุคคลที่อยู่ในคลิปว่าเข้าไปป้นร้านทองโอโรร่า
แล้วก็รู้สึกว่าเคยเห็นในพื้นที่จังหวัดลบบุรีครับ
ดังนั้นครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมมาจำลองพื้นที่ว่าลักษณะพื้นที่เป็นอย่างไร
ถ้าชุดข้อมูลนี้ถูกต้องทำไมคนร้ายต้องใช้ร้านกาแฟเป็นยุทธศาสตร์ในการสังเกตการณ์
คุณผู้ชมตามผมมา สมมุติคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านเป็นตากล้อง และผมเดินเข้ามาที่ห้างโรบินสัน
แล้วถัดมาซ้ายมือนี่คือร้านกาแฟ ร้านกาแฟร้านนี้เป็นข้อมูลที่พลเมืองดีให้กับเรามาบอกว่าเห็นบุคคลที่คล้ายกับคนร้ายไปนั่งสังเกตการอยู่ในร้านทอง
ขออภัยร้านกาแฟร้านนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าร้านกาแฟร้านนี้ผนังมันจะเป็นกระจกทั้งหมดด้านในเนี่ยมองเห็นด้านนอกชัดเจนครับเป็นกระจกล้อมหมดเลยแต่คนข้างนอกเนี่ยจะมองเห็นด้านในไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันสะท้อนออกมาแต่จะเห็นนะครับว่าร้านกาแฟกับร้านทองอยู่ตรงข้ามกัน เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นไปดูกราฟิกซึ่งเราทำเอาไว้ให้แล้วไปดูกราฟิกให้มันเห็นภาพชัดเจนร้านกาแฟร้านนี้อยู่ปากทางเข้าของโรบินสันลพบุรีแล้ว
มีประตูทางเข้าสองทาง ประตูทางเข้าแรกคืออยู่ที่ริมหน้าห้างเลย เป็นประตูเล็กใครเข้าออกก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นประตูด้านในประตูใหญ่แต่อยู่ข้างในนะเข้าไปแล้วเนี่ยในร้านกาแฟร้านนี้จะมีโซนให้นั่งสองโซนคุณผู้ชมก็จะเป็นโซนด้านในกว้างขวางหน่อย เป็นห้องแอร์นั่งกันทั้งวันก็ได้ แล้วก็โซนด้านนอกจะมีอยู่ สองสาม โต๊ะให้คนที่มาซื้อกาแฟนั้นนั่งกันนะครับทีนี้ข้อมูลที่เราได้อีกหนึ่งชุดนอกจากพลเมืองดีแล้วเนี่ยนะฮะเราได้ข้อมูลจาก พนักงาน
ร้านกาแฟแต่ว่าต้องขอสงวนชื่อรูปร่างและน้ำเสียงเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของพนักงานพนักงานบอกกับผมมานะครับว่าก่อนวันที่เกิดเหตุเขาก็เห็นนะว่าจะมีบุคคลลักษณะท่าทางเหมือนขาเจ็บขากระเพกเดินเข้าไปในร้านนะฮะเดินเข้าไปในร้านแต่ทีนี้เขาก็ไปใช้บริการเหมือนลูกค้าทั่วไปไม่ทันสังเกตเลยว่าจะเป็นลักษณะเหมือนผู้ต้องสงสัยหรือไม่หรือเป็นคนร้าย

ของการค้นเอกสารเรื่องของการเก็บลายนิ้วมือเพิ่มเติมเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากจุดต่างๆเพื่อหาหลักฐานและหาเบาะแสของคนร้ายเพิ่มเติมว่ามันมีหลงเหลืออีกหรือไม่นอกจากรอยของรองเท้านอกจากเรื่องของรอยของกระสุนแล้วมันมีอย่างอื่นของผู้ต้องหานั้น หลงเหลืออยู่ในจุดเกิดเหตุอีกหรือไม่จึงทำให้ยังไม่สามารถอนุญาตให้พนักงานของร้านทองนั้นเข้าไปยังพื้นที่ได้เพราะว่ากลัวหลักฐาน
ไปตอนนี้กำลังเก็บข้อมูลอยู่อย่างละเอียดนะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งคงจะมีข้อมูลออกมาว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่แต่ว่าเพื่อไม่ให้กระทบกับเรื่องของหลักฐานเราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวที่บริเวณด้านในนะครับข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับซึ่งก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่จริงหรือไม่หรือเป็นคนต่างถิ่นเข้ามาก่อเหตุหรือมีชนวนเหตุอื่นๆที่จงใจเข้ามาก่อเหตุแล้วก็มาสังหารคนที่อยู่ในร้านทองแห่งนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามกันต่อนะครับใน